ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่กาญจนบุรีนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่าอุกอาจจริงนะฮะ
มีคนร้ายบุกไปที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
แล้วไปยิงเจ้าของร้านจนเสียชีวิต ค่ะ
สามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
สองทุ่มเมื่อคืนนี้นะฮะนี่มากันสองคนคนหนึ่งเดินลงมาหมวกกันน็อกเต็มใบ
กึ่งเดินกึ่งวิ่งเข้าไปในร้าน เดี๋ยวมีภาพหลายมุม ค่ะ
แล้วนี่ลูกค้ายังยังอยู่กันเต็มเลยอะ

นี่คือวิ่งไล่ตามไปยิงเลยนะคะเนี่ย
เขานะฮะ นี่เดินกลับมาเหมือนไม่มีอะไรเลยอะ โอ้ย ยิงเขาไปแปดนัด เสียชีวิตคาที่ เสร็จแล้วก็เดินมาขึ้นรถจักรยานยนต์ของเพื่อนที่จอดรออยู่
แล้วก็พากันขี่หลบหนีไป โอ้โหนี่ช็อตนี้แบบ ท่ามกลางสายตาของชาวบ้าน
ที่มาซื้อข้าวซื้อของกันที่ร้านค่ะนี่จังหวัดตรงนี้นี่ชัดเลยเห็นไหมฮะ
ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
นี่เป็นร้านขายของชำในพื้นที่ตะบนม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
มีกล้องวงจรปิด นี่ฮะ
ในช่วงที่คนร้ายขี่รถมาแล้วก็ลงไปวิ่งไล่ยิงเขาทั้งสองมุมตรงนี้นะครับ
หลังจากนั้นนี่ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แต่ว่าดูตรงนี้หน่อยนะฮะตรงที่ก่อนจะจอดรถที่หน้าร้านขายของชำแล้วเดินเข้าไปก่อเหตุเนี่ย
มันมีเสียงในกล้องวงจรปิดอยู่นะฮะเสียงปืนด้วยนะฮะ
อะไรวะ
ได้ยินเสียงเรียกฟลุ๊กฟลุ๊กไหม

คนที่หน้าร้านเนี่ยตอนนั้นกำลังงงกันอยู่นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
คือคงได้ยินเสียงแต่ไม่แน่ใจว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วคนร้ายใจเย็นมากเห็นไหม

นี่คนแถวนี้ก็ยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ใช่นี่ก็ไม่มีใครขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปไหนเลยเพราะว่าไม่รู้ว่ามันยังไง
คือช่วงก่อนที่คนร้ายจะขี่รถออกไปเนี่ย
ที่พาเดินกลับมาแล้วซ้อนท้ายกันไปเนี่ย
จะมีแม่ของผู้ตายเขาเดินเข้ามาในรัศมีกล้อง

แล้วตะโกนเรียกฟลุ๊กฟลุ๊กเนี่ยเหมือนกับแม่ก็ ก็ลุกเพิ่งมาเห็นตอนที่ได้ยินเสียงปืนเนี่ยแหละ

นี่เห็นไหมซึ่งลูกชายถูกยิงไปแล้วนะครับ

หลังจากนั้นตำรวจสพท่าม่วงได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต ชื่อนายอัธพลบุญยวงชื่อเล่นชื่อฟลุ๊กนะฮะ
เขามีฉายาว่าฟลุ๊กม่วงชุมอายุสามสิบแปดปี
ถูกยิงเข้าไปเนี่ยกระสุนเข้าหน้าผากเข้าเปลือกตาเข้าสะบักหลังนะครับ
เสียงปืนที่ได้ยินเนี่ยแปดนัดนะฮะ
แต่ว่าตามร่างกายเนี่ยจะมีร่องรอยกระสุนอยู่ห้านัดด้วยกัน
หลังจากได้รับแจ้งเหตุทางเจ้าหน้าที่เองทางญาติญาติเอง
เขารีบนำตัวในฟลุ๊กเนี่ยส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ในพื้นที่ตะบนม่วงชุมนะฮะ จะเห็นรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยนะครับ
คาดว่าเป็นรถของคนร้าย หลังก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ผ่านสถานีอนามัยไป
มุ่งหน้าไปทางวัดม่วงชุม แล้วก็หายไปเลย
ตอนนี้ก็กำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวกันอยู่นะครับ
พื้นที่ตะบนม่วงชุมนะฮะผู้ตายเขาชื่อฟลุ๊กเขาเลยมีฉายาว่าฟลุ๊กม่วงชุม
ส่วนนี้คือ คนร้ายนะฮะคนขี่กับคนซ้อนท้าย
จะเห็นว่าแต่งกายมิดชิดมาเลยนะครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเลย
ซ้ายมือคือผู้ตายนะ ฟลุกอัตภพลบุญยวงหรือว่าฟลุกม่วงชุมวัยสามสิบแปดปี ค่ะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
คุณภูริพัฒน์ก็ไปที่ร้านค้าจุดเกิดเหตุก่อนร้านของผู้ตาย
นี่ตรงจุดนี้นะฮะด้านหลังร้านที่เขาวิ่งหลบหนีเนี่ยฮะ
แล้วคนร้ายวิ่งไล่ตามมายิงสุดท้ายเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาเก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติมเอาเครื่องสแกนวัตถุโลหะเนี่ย
มาสแกนที่ด้านข้างของร้านด้วย เพื่อจะหาหลักฐานต่าง
ซึ่งวันนี้สามารถเก็บปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอได้หกปลอก
แล้วก็มีกระสุนปืนขนาดจุดสองสองที่ยังไม่ใช้งานอีกเก้านัด
เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ก่อนว่ากระสุนแบบไหนเป็นของใครอย่างไร
ตรงกับกระสุนในร่างกายของผู้ตายหรือไม่แบบไหน
แม่ของผู้ตายซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
เมื่อคืนนี้ตามภาพในกล้องวงจรปิด ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มา
วันนี้แม่ของฟลุ๊กพาคุณภูริพัฒน์ไปดูจุดเกิดเหตุ
ลูกชายถูกยิงเสียชีวิตนะฮะที่ลูกชายวิ่งหนีเข้ามาด้านในร้าน
ยังมีกองเลือดกองอยู่เลยนะครับปลอกกระสุนปืนด้วยนะฮะ ที่หลายปลอกเหลือเกิน
แม่บอกว่าช่วงเกิดเหตุความจริงแล้วแม่กับลูกชายเนี่ยอยู่หน้าร้านด้วยกันทั้งคู่นะฮะ
แต่ตอนนั้นต่างฝ่ายต่างก้มหน้าเล่นโทรศัพท์มือถือกันอยู่
นี่กองเลือดเมื่อคืนนี้ แม่บอกแม่ก็เลยไม่รู้แม่ก็เลยไม่ได้เห็นตอนที่คนร้ายเนี่ยเดินเข้ามาในร้าน ค่ะ
เพราะว่าปกติที่ร้านก็มีลูกค้าเนี่ยเข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว จนกระทั่งนั่นแหละได้ยินเสียงปืนรัวๆดังขึ้นนั่นแหละ
แล้วเห็นคนร้ายเนี่ยเดินถือปืนเดินออกมาจากในร้าน ไปที่หน้าร้าน ซึ่งเป็นการเดินโดยไม่มีท่าทีเร่งรีบอะไร
แม่ถึงเดินเข้าไปหาลูกชาย ไปตะโกนเรียกชื่อลูกชายเนี่ยชื่อฟลุกฟลุกนะฮะ
พอเดินเข้าไปดูข้างในถึงเห็นว่าลูกชายเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
เส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะครับคุณแม่บอกว่าถ้าขี่รถมุ่งหน้าออกไปเนี่ยมันไปได้หลายทางหลายพื้นที่
ไปทางวัดม่วงชุมก็ได้ ไปทางวัดถ้ำเสือเข้าตัวเมืองกาญจนบุรีก็ได้ หรือจะต่อเนื่องไปถึงราชบุรีก็ได้
ส่วนปมของการก่อเหตุแม่ของฟลุ๊กม่วงชุมบอกว่าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาจากเรื่องอะไร
แต่เท่าที่สันนิษฐานได้ที่ผ่านมาลูกชายไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนัน
ไม่มีปัญหาชู้สาวกับใครด้วย ลูกชายเลิกกับภรรยาไปเจ็ด
ปี มีลูกสาวอยู่สองคน แต่ไม่เคยมีความขัดแย้งอะไรกับ
ภรรยาเก่า หรือว่าเรื่องเลี้ยงดูอะไรต่างนานาลูกเมียไม่
เคยมี แล้วก็ไม่เคยติดต่อกับอดีตภรรยาด้วย อันนี้ทางปัญหา
ส่วนตัวพฤติกรรมส่วนตัวแม่บอกฟลุ๊กลูกชายแม่ไม่มีปัญหาเรื่องไหน
เลย เอาเรื่องธุรกิจที่ทำอยู่อะ แม่บอกลูกชายไม่เคยขัดผล ค่ะ
ประโยชน์กับใคร ไม่มีปัญหากับใครในพื้นที่ด้วย แต่ถ้าจะมี ก็คือ
ลูกชายเนี่ยเคยถูกลอบยิงจนบาดเจ็บเมื่อหกเดือนก่อน มันมี
คลิปตอนนั้นอยู่ ลองดูนะฮะกล้องวงจรปิดเหมือนกัน
แม่บอกนี่ก็สี่นัดระยะแบบประชิดเลยนะพี่อุ๋ย
แต่ตอนนั้นโชคดีนะฮะไม่ถึงตาย

เจ็บฮะนี่ตอนนั้นมาคนเดียวแม่บอกเมื่อหกเดือนก่อน

หมวกกันน็อกเต็มใบจอดจักรยานยนต์หน้าร้าน
เดินเข้ามาเนี่ยฟลุ๊กลูกชายแม่ก็เดินออกไปหน้าร้าน
คิดว่าเขาจะมาซื้อของ

อยู่ดีชักปืนขึ้นมาจ่อยิงเลยนะ
ฟลุ๊กก็ ล้มไปงั้น ซุดลงไปเลย
คนร้ายก็ไปขึ้นจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป

ตามภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ย
แม่ของฟลุ๊กบอกว่าลูกถูกยิงกระสุนเข้าหน้าอกทะลุหลังนะฮะ
แล้วก็ต้นขาด้านขวาด้วย
แต่โชคดีรอดตายมาได้
แต่แม่ก็บอกลูกชายแม่ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
แหมแต่ว่านี่คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเยอะนะว่า
คือถ้าถึงขั้นเคยถูกรอบยิงมาสี่นัดขนาดนี้แล้ว
มีมายิงซ้ำอีกจนเสียชีวิตเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังแล้วล่ะ
แต่เมื่อคืนนี้ล่าสุด เขาไม่โชคดีเหมือนเมื่อหกเดือนก่อน เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เมื่อก่อนหน้านี้สี่นัดแต่เมื่อคืนนี้แปดนัดเลย
ค่ะ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเหตุเมื่อสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ย
แม่ของฟลุ๊กบอกว่าฟลุ๊กก็ระมัดระวังตัวมาตลอด
ถึงขั้นต้องไปซื้อปืนเอามาพกติดตัวเอาไว้ตลอดเวลา
จากนั้นก็เหมือนกับเวลามันผ่านมาถึงตอนนี้

ฟลุ๊กเขาก็เลยคิดว่าเออคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง
คงไม่มีใครมาทำร้ายอะไรเขาแล้ว ก็เลยเอาปืนเนี่ยไปเก็บไม่พกติดตัว
กติดตัวเลยมาสามเดือนแล้ว แม่คาดว่าคนร้ายเนี่ยก็คงจะต้องการแบบทิ้งช่วงเวลา
จนลูกชายเนี่ยชะล่าใจตายใจแล้วเมื่อคืนนี้ก็มาก่อเหตุอีก
คือแม่เชื่อว่าเป็นคนเดียวกัน เป็นกลุ่มเดียวกัน
เพราะดูพฤติการของคนร้ายตั้งแต่ครั้งแรกกับครั้งเมื่อคืนนี้
ลักษณะการก่อเหตุมันคล้ายกัน ต่างกันแค่ครั้งแรกมาคนเดียว
เมื่อคืนมาสองคน แต่ลักษณะการยิงคือแบบเดียวกันคือกะเอาให้ตายอะ
เดินลงมาอย่างใจเย็น พอเจอตัวก็ชักปืนขึ้นมา ใช่ แล้ว
เสื้อผ้าแขนยาวมิดชิดหมด
รูปร่างของคนร้าย ก็ดูค่อนข้างจะเหมือน คล้ายกัน
มั่นใจว่าเป็นคนเดียวกันเป็นกลุ่มเดียวกัน
ถ้าไม่ใช่การโกรธแค้นส่วนตัว ก็อาจจะถูกจ้างวานให้มาก่อเหตุ
เราก็จะคอยเตือนว่าฟุ๊กคนมันจ้องเราเราไม่รู้ตัวใช่ไหมล่ะ
รอบแรกคนมันจ้องแต่เราน่ะเราไม่รู้ตัวคนยิง
ดังนั้นเราก็มีโอกาสเผลออะไรอย่างนี้นะก็บอกให้ระวัง

ลูกเขาลูกชายก็มีภาระมีลูกสองคน
เราก็พ่อเขาตามไปตามที่โรงพักเขาก็บอกตามอยู่ครับตามอยู่ครับไม่ได้ทิ้ง

ใช่ตรงนั้นก็มีกล้องวงจรหมด

ไม่มีแต่ไม่รู้ว่าสาเหตุที่ทำนั้นเพราะอะไร
ใช่ก็อยากให้จับได้
มันก็เหมือนย่ามใจนะคนทำ
แล้วดูจากพฤติการทั้งสองเหตุการณ์เนี่ย
เขาก็จงใจมาที่ผู้ตายคนเดียวเลยนะ

ท่านผู้ชมครับญาติของผู้ตายนะครับ
ซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับ

ตอนที่ฟลุ๊กเนี่ยถูกยิงนะครับ

สังเวียนบอกว่าตอนนั้นมาช่วยหลานชายขายของที่ร้าน

คนร้ายก็เดินเข้ามาที่หน้าร้าน
ทำทีเหมือนกับจะมาขอซื้อของ
พอฟลุ๊กเดินออกไปก็ล้วงที่เอว

กลายเป็นว่าชักปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่เลย

ซึ่งหลังจากวันนั้นเนี่ย

ป้าบอกว่าคดีมันไม่คืบหน้า

มันยังจับคนร้ายไม่ได้
ซึ่งป้าเชื่อว่าถ้าวันนั้นจับคนร้ายได้ตั้งแต่ครั้งนั้น
ครั้งนี้หลานชายป้า คงไม่ถูกย้อนกลับมายิงตาย
เราได้ข้อมูลจากคนใกล้ชิดของผู้ตายนะครับ

ก่อนที่ฟลุ๊กจะถูกยิงในครั้งแรกนะฮะ
มีตำรวจคนนึงมาหาฟลุ๊ก
เพื่อให้ฟลุ๊กช่วยเป็นสายล่อซื้อยาเสพติด

แต่คนคนนั้นที่ตำรวจเขาจะล่อซื้อ
เขารู้ตัวว่าจะถูกล่อซื้อ
เขาเลยไม่มาตามนัดตามที่ตกลงกันไว้
ก็เลยเชื่อว่านี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ฟลุ๊กถูกลอบยิงในรอบแรก ค่ะ
ตอนนั้นตำรวจคนนั้นได้บอกกับแม่ของฟลุ๊กว่า
อย่าไปบอกข้อมูลเรื่องนี้กับใครนะ

แล้วตอนนั้นแผนมันล้มเหลว แล้วเดี๋ยวจะตามจับคนร้ายที่มายิงลูกชายให้
หมายถึงยิงลูกในรอบแรกที่ลูกบาดเจ็บ
ทางแม่กับทางฟลุ๊กเขาก็เชื่อตามตำรวจนะ
ก็พยายามติดตามเรื่องติดตามคดีตลอด
แต่คดีมันไม่คืบหน้าเลย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ฟลุ๊กถูกยิงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งทางครอบครัวทั้งเพื่อนเชื่อว่าต้องมีสาเหตุจากเรื่องนี้นี่แหละ แล้วมันรู้ตัวแล้วทีนี้มันโดนยิงใช่ไหม ตอนที่เราซื้อมันยังไม่ได้โดนยิงแล้วพอมา

มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะแต่ต้องไปขยายผลก่อนว่าเกี่ยวข้องแบบไหนอย่างไรนะครับ
เนื่องจากจากการตรวจสอบประวัติของฟลุ๊กเนี่ยนะฮะผู้ที่เสียชีวิต
เขาเคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มนักค้ายาเสพติดในพื้นที่กาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียง
แล้วก็เคย ต้องโทษติดคุกในคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะฮะ แต่พ้นโทษมาแล้ว
โทษมาเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกเลย ส่วนสาเหตุที่ถูกยิงจนเสียชีวิต
ตำรวจพุ่งเป้าไปที่เรื่องการขัดผลประโยชน์เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
ตอนนี้พอจะทราบกลุ่มของผู้ก่อเหตุแล้วเป็นกลุ่มค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่กาญจนบุรีนี่แหละ
แต่ยังไม่ขอยืนยันว่าเป็นกลุ่มเดียวหรือว่าคนเดียวกับที่เคยมายิงเขาเมื่อหกเดือนก่อนหรือไม่
เดี๋ยวต้องรอการขยายผลต่อตอนนี้ยังจับไม่ได้นะครับ